ทีนี้มาดูเรื่องใหญ่ของสังคมไทยเมื่อวานนี้นะคะ

หลังจากที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะ

ลุงตู่ต้องออกไปขับไล่ลุงตู่นะคะ
คุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะกลุ่มราศดรเนี่ย

แก้ไขรัฐธรรมนูลไม่ใช่รายมาตราทั้งฉบับนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้กลุ่มราศดรเขาก็ไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องเนี่ย

คุณศิราเจนจาคะสสพลังประชารัฐ

กลับยังไงดูคลิปนี้ค่ะ
กลับเหมือนเบนจนสันเป็นอดีตนัก

เขาเป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก

อยู่ยุคนึงที่ที่ผมดูตอนเด็กใช่ฮะ
นี่เป็นจรสันเลยเหรอครับผมดูจังหวะการก้าวเมื่อสักครู่นะฮะ
มีการสับมือนะฮะโอ้โหวิ่งเร็วจริง
แล้วใครไปเล่นหัวคุณศิระนะเมื่อสักครู่เนี่ย
มีเล่นหัวด้วยเหรอ เออไปปัดปัดอะไรที่ผมแก

ก็คือน่าจะเป็นกลุ่มก้อนเดียวกับคุณศิระนั่นแหละค่ะ
เพราะคุณศิระเขาโดนขวดน้ำปลาใส่ด้วย
แล้วน่าจะเป็นน้ำเนี่ยก็คือไปกระเด็นใส่ศีรษะแล้วก็น้ำติดอยู่
อันนี้จังหวะที่คุณศิระเดินทางมาอย่างที่บอกมามาอย่างเสือนะคะ
คือมารับทราบข้อเรียนรัศดรก็มีเพนกวินเนี่ยเป็นกรอบหนังสือนะคะ
จังหวะหนึ่งช่วงหนึ่งคุณศิระชูสามนิ้วด้วย
แต่กลุ่มรัศดรค่ะสามนิ้วเหมือนกัน

หรือคุณศิระยกมือขอออกมารับหนังสือ
รู้ไหม นี่พี่เบิร์ตเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาก

แกมาเอง มาเอง คือเขาเชิญไปอย่างนั้นแหละว่าอยากจะให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยส่งตัวแทนมา

มาเอง มาเอง ต้องนับถือใจนะคะ ต้องนับถือใจแก
เพราะว่าเอาจริงคือทัศนคติวิธีคิดทางการเมืองของแกกับกลุ่มผู้ชุมนุม

สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะ
ชูสามนิ้วเลิฟส่วนผู้ชุมนุมชูสามนิ้ว
หมายถึงเสรีภาพเสมอความเสมอภาคพาราดรภาพนะคะ

กาดของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มีสปีริต
เขาเดินมาส่งคุณศิระกลับมาที่อาคารรัฐสภานะฮะ
จังหวะที่มาถึงด้านหน้าของอาคารรัฐสภานะ
คุณศิระพูดคุยกับกาดกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
บอกว่าไม่ติดใจเข้าใจความรู้สึกของกลุ่มผู้ชุมนุมดี
เพราะเคยร่วมชุมนุมมาก่อน
โชคดีนะที่เป็นหัวหน้าค่ายมวยเก่า
ยังไงจะสวนเหรอเปล่าหลบได้ทัน
ฟังเสียงคุณศิระหน่อยค่ะ ไม่รู้อะไรมันมาหมดอะจาก
ค่ายมวยสุปโชคจอเจนราคะ
ไม่ได้ผมต้องเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วเพราะว่าเชิงมวย

อะไรนะสุภโชคจอเจนราคะ

นำโดยทนายนกเขาหรือว่านาย
นิติธรล้ำเหลือนะคะ

แต่ปรากฏว่าจังหวะนี้แหละค่ะ
ไม่สามารถฝ่าด่านตำรวจควบคุมฝุงชน
ที่มีกว่าสามร้อยนายที่ยืนปิดสะพาน

แต่ตำรวจบอกว่าไม่ถอยแล้วก็เจรจาด้วย
ทำให้กลุ่มนี้เขาต้องถอยร่น

ทนก็คือกลุ่มของคุณจตุพรพรมพันธ์
ที่เป็นกันที่กันนะสำหรับกลุ่มสุดท้าย

นี่ค่ะคุณจตุพรก็คงเหนื่อยล้าด้วย

ที่ประกาศยุติการชุมนุมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถอยหรือยอมแพ้นะคะ
ยังคงเดินหน้าขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่อยไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะ
แต่ที่ถอยเนี่ยเพราะว่ามีการข่าวบอกว่า
จะมีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีมือที่สามแฝงตัวมา
มาสร้างสถานกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาอาจจะรับอันตราย
เลยต้องมีการประกาศยุติการชุมนุมนะคะ
สักประมาณสามโมงพรุ่งนี้

ทีนี้คุณผู้ชมมาดูของกลุ่มราศดรกันหน่อย

ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
เขามีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะ
ส่วนนี้ค่ะตอนมืดสักประมาณห้าหกโมงค่ะ
เขามีการรวมตัวกันที่สกายวอล์กนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องมีการประกาศยุติการชุมนุมไปเหมือนกัน
สักประมาณสองทุ่มครึ่งหลังจากที่เพนกวิน
หรือพระฤทธิวรักษ์นะคะได้ขึ้นปราศัย
เรียกความมั่นใจสำหรับคนไทยทุกคนที่มาร่วมชุมนุมนะคะแต่แต่
แต่นักข่าวของเรารายงานบอกว่า
ลีลาท่าทางของพาริสเนี่ยดูเหมือนว่าอ่อนแรงลงไป
ลดความร้อนแรงลงไปนะคะแต่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
ว่าต่อสู้เรียกร้องสามข้อเรียกร้อง
กว่าจะบรรลุผลตั้งเป้าหมายไว้ สองถึงสาม เดือน
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องลาออกค่ะ